หลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเกิดอุบัติเหตุกับครอบครัวชาวไทย
ก็คือครอบครัวศรีสวัสดิ์ค่ะประกอบไปด้วยพ่อ
แม่พี่ชาย พี่สาวและคนขับรถ ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการขุดเจาะน้ำมันอยู่ที่ต่างประเทศ
เดินทางกลับมาก็อยากพาครอบครัวไปทำบุญแล้วก็ไปเที่ยว
ที่สปลาวสรุปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคันนะคะ
วันนี้ค่ะศพเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดชัยมงคลจังหวัดสมุทรปราการ
บรรยากาศการรับศพช่วงเช้าเป็นไปอย่างโศกเศร้าเลยนะคะ
คือตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะบรรดายญาติครอบครัว
มารอรับศพก่อนนะคะที่วัดชัยมงคลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ช่วงเวลานี้คือช่วงที่เวลารถนำศพมาถึงก็คือช่วงเวลาเก้านาฬิกา
ขบวนรถนำโดยตำรวจท่องเที่ยวและรถของมูลนิธิสว่างเมธาอุดรธานีมาสี่คันค่ะ
ลำเลียงศพมาจากพรมแดนหนองคาย
โดยมีนางสาวสุดาวดีศรีสวัสดิ์พี่สาวคนโต นางสาวกมุทาศรีสวัสดิ์น้องสาวคนที่ห้า
เดินทางไปติดต่อรับศพร่วมเดินทางมาด้วยนะคะสองคนนี้
พอเห็นโรงศพค่ะต่างพากันเข้าไปเคาะโลง
เรียกวิญญาณคำพูดก็คือกลับบ้านเถอะ
หลังจากนั้นร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างได้นำศพขึ้นไปบนสาลาสุชิน
พร้อมสัมภาระของผู้ตาย
ก่อนทำการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลเป็นครั้งสุดท้าย
และนำศพทั้งห้าคนบรรจุเข้าลงที่ญาติได้เตรียมไว้
ก่อนจะมีพิธีสวดบำเพ็ญกุศล สิบเก้านาฬิกา
ซึ่งกำหนดสวดเจ็ดวันทั้งหมดนะคะ
แล้วหลังจากนั้นจะมีพิธีชาปนกิจ
นางสาวคมุทาศรีสวัสดิ์น้องสาวผู้เสียชีวิต

บอกว่าภายหลังจากที่เดินทางไปถึงสปปลาวช่วงบ่ายของวันที่

โดยมีเอกอัครราชทูตไทยประจำสปปลาวเดินทางมารับ

เพื่อดูรูปศพของบุคคลในครอบครัว
ก่อนที่จะเดินทางไปสถานที่เก็บศพ

น้องสาวคนนี้ก็คือคุณกัมมุทาเล่าให้ฟัง
บอกว่าทราบจากการกู้ภัยจากทางกู้ภัย
บอกว่าครอบครัวเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีสี่คน
ส่วนนายสุรพันธ์พี่ชายซึ่งเป็นคนขับ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อน
ตอนนั้นกู้ภัยเล่าให้ฟังบอกว่าพี่ชายยังมีสติอยู่นะคะ
พูดกับเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าช่วยพ่อกับแม่ด้วย
แต่ว่าสุดท้ายตัวเองก็สิ้นใจนะคะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
จากการได้ไปดูสภาพศพและรถรวม
ทั้งได้มีโอกาสไปทำพิธีเรียกดวงวิญญาณ
ที่สถานที่เกิดเหตุพบว่าเป็นถนนสองเลน
ไม่มีที่กั้นข้างทางระหว่างขับรถพี่ชายอาจจะไม่ชินทางนะคะ
ทำให้รถเสียหลักตกลงไปในเหวซึ่งมีความลึกมาก
สินทั้งหมดที่ครอบครัวนำติดตัวไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นทองแหวนเพชรเงินไทยกว่าสองแสนบาท
เพราะว่าจะไปทำบุญเนี่ยนะคะรวมทั้งเงินที่แลกเป็นเงินลาวอีกจำนวนหนึ่ง
ทางการลาวนำมามอบคืนให้ครอบครัวทั้งหมดค่ะ

เกิดจากอุบัติเหตุแน่นอนเพราะจากที่ไปดูสภาพศพไปดูรถแล้ว
ก็ไปที่หลวงพระบางเก็บภาพอะรถมันมีการเปลี่ยนเลนนะคะเหมือนกับว่า

ทางเราเป็นคนแบบคนนอกอะเหมือนนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยค่ะเราไปเที่ยวประเทศเขาแล้วมันมีสองเลนเราไปคร่อมอีกเลนหนึ่งอะมันไม่มีเสาหลักอะค่ะตอม่อที่จะกั้นอะมันก็เลยดิ่งลงเหวซึ่งเหวเนี่ยสูงมากแต่ดูแล้วว่าหนมันลึกมากเพราะว่ามันถลายถลายลงไปแล้วมันก็ดิ่งตกเหวไปเลยแล้วก็ตีลังกาไปเลยรถสภาพรถค่ะ

ดูแลเรื่องเอกสารเป็นอย่างดีค่ะ
ขอบคุณตำรวจหลวงพระบางด้วยนะคะมูลนิธิหลวงพระบางที่คอยนำทางเข้าไปยังจุดเกิดเหตุและช่วยเหลือครอบครัวเต็มที่
และพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่คอยอำนวยความสะดวก
ให้จนนำศพเดินทางกลับมาถึงไทยได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรีสวัสดิ์ด้วยนะคะ